ที่มีคุณป้าอายุหกสิบห้าปีเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
แล้วบอกญาติญาติว่าเอารำวงมาลำหน้าศพให้หน่อย
ฉันชอบรำวงพื้นบ้านสักพักไฟดับ
แล้วมีน้องสาวเขาเนี่ยลุกขึ้นมาลำ

นักข่าวเราลงพื้นที่ไปจะไปถามถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นคือวิญญาณผู้ตายไปเข้าร่างคนเดิม

เอาไปดูไปดูภาพ
มีอีกคนนึงที่เป็นน้องสาวของผู้ตายนะคุณผู้ชมนะฮะ
อันนี้คือภาพเพื่อนที่ไปร่วมงานเนอะ
ก็รำวงรำวงพื้นบ้านกันไป
เอาไปดูภาพที่ล่าสุดนักข่าวไปเจอหน่อยฮะไปดูครับ
อืม

เออเนี่ยฮะคือคนนี้เป็นน้องสาวผู้ตาย

แต่เขาเต้นในท่าที่ผู้ตายชอบเต้น

เออเนี่ยเต้นคือผู้ตายชอบเต้นท่าแบบวัยรุ่นนิดหนึ่งใช่ไหม
เต้นยกย้ายใส่สะโพกยกไม้ยกมือขึ้นมา
นี่คือนายประจบอามรีอายุห้าสิบแปดปีเป็นญาติของผู้ตาย
ผู้ตายคือคุณดวงตามรุ่งเรืองหรือว่าป้าตาอายุหกสิบห้าปี

แล้วผู้ตายเนี่ยวิญญาณมาเข้าวิญญาณของนางประจบเนี่ย

เข้าสิงร่างลุกขึ้นมาเต้นแบบนี้
คือเป็นเต้นท่าของคนตายที่ชอบเต้นแบบนี้

ผู้ตายชอบเต้นท่านี้ตอนสมัยสาวนะ

สักพักหนึ่งวิญญาณของป้าตาถึงยอมออกจากร่างไป
อันนี้อันนี้คือคือเขามาเข้าร่างป้า
ตอนนี้คุณลุงเข้ามาเข้าร่างป้า เออ อ๋อผู้หญิงเหรอ อ๋อเขามาอ๋อคุณป้าเขามาเข้าร่างป้า เออ ป้า เขาเป็น ผู้หญิง ตอนที่ที่ที่กำลังสัมภาษณ์อยู่นี่เขาเขาเข้ามาเขาเข้ามา บอกเขาเขาเข้าแป๊บเดียว เขาเข้ามาให้คนรู้เขาให้คนรู้ว่าเขาอยู่เขายังอยู่ที่นี่เขายังไม่ได้ไปไหน เห็นไหมพูดไปหอบไปจริงๆต้องบอกว่า

คนที่ถูกวิญญาณผู้ตายเข้าร่างเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรง
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดชนบุรีก็ลงพื้นที่ไปไปคุยกับคุณประจบป้าประจบเนี่ย
คนที่ถูกวิญญาณผู้ตายเข้าสิ่งก็บอกว่าเป็นร่างทรงอยู่แล้วนะฮะ
ป้าตาก็เลยมาสิงร่างเขาเพื่อสื่อสารทุกคนว่าไม่ต้องเสียใจนะ
ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้จากไปไหนที่ผ่านมาก็ไม่เคยเต้นท่าแบบนี้
เพราะว่าไม่ค่อยแข็งแรงในส่วนของป้าประจบเองนะครับ
เขาองค์ของเขาบอกองค์ของเราเปิดทางให้เข้า
จะเข้ามาลำได้เดี๋ยวนึงแค่ว่าลำแล้วทำพิธีของเขาเสร็จแล้ว
แล้วพวกนี้เขาลำแล้วเขาจะรู้ท่าทางของคนที่ตายเนี่ยลำท่าไหน
เขาจะเต้นยั้วเหมือนพวกวัยรุ่นเต้นอะ เต้นกวนเขาเรียกเต้นกวนตีนอะไรแบบนั้น
ก็บอกว่าป้าตาชอบเต้นกวนตีนอะนะ จริงแล้วคนตายกับป้าประจบเนี่ย เต้นกวน
เป็นร่างทรงทั้งคู่แล้วก็เลยมีองค์เข้ากันได้อะไรแบบนี้
อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะฮะสำหรับศพของป้าตาครอบครัวจะตั้ง
เพ็ญกุศลคืนวันเดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว
แล้วก็จะมีการชาปนากิจกันนะครับยังไงก็เสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลที่นำมาสู่เล่าสู่กันฟังครับ